สืบสกุลนะครับกับเช้าวันนี้ที่ผมมีเรื่องราวดีมาฝากคุณผู้ชมนะครับ
กับนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นและปรากฏโฉมต่อหน้าคุณผู้ชมนะครับให้เห็นถึงนวัตกรรมอันล้ำยุค
ล้ำสมัย นั่นก็คืองานที่ชื่อว่าเป็นการแสดงเครื่องจักรกลและเทคโนโลยีโลหะการ หรือว่างาน Metalex สองพันสิบเจ็ด นั่นเองครับ งานนี้จะยิ่งใหญ่แค่ไหนวันนี้ผมมีแขกรับเชิญมาพูดคุยกับคุณผู้ชมนะครับ
นั่นก็คือคุณอิสระบุรินทรามาศ
กรรมการผู้จัดการบริษัทรีดเทรสเด็กนั่นเองนะครับ

อาจารย์ครับเมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้ว
แต่คงไม่ยิ่งใหญ่และอาจจะดูไม่เห็นภาพเท่ากับอาจารย์พูด

เรารับใช้ แวดวงอุตสาหกรรมโลหะการมาอย่างยาวนาน
จนได้รับความเชื่อถือนะครับว่าเราเป็นงานที่มีความครบเครื่องเรื่องโลหะการ
ก็ปีนี้เราก็ต้องมีความพิเศษอีก
เหมือนทุกปีที่ผ่านมาก็ต้องมีพิเศษขึ้นยิ่งขึ้นไป
ทุกปีก็ถือว่ายิ่งใหญ่ระดับอาเซียนอยู่แล้ว
ปีนี้ก็จะยิ่งใหญ่เข้าไปอีกพิเศษเข้าไปอีก

เรามีเครื่องจักรแล้วก็เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับโลหะการ
มานำเสนอท่าน จำนวนกว่าหมื่นรายการนะครับ
จากหมื่นรายการเนี่ยมาจาก สามพันสามร้อย แบรนด์ จาก ห้าสิบ ประเทศ ครับ
ซึ่งก็พูดง่ายว่ามีความครบวงจร
ถ้าอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับโลหะการท่านจะพบได้ที่นี่ทุกอย่าง
ในขณะที่ประเทศไทยเองก็ก้าวสู่ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
งานนี้จะตอบโจทย์เรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ตอบโจทย์ครบทั้งทั้งสองมุมเลยนะครับ ครับ
เทคโนโลยี สี่จุดศูนย์ เป็นสิ่งที่ถ้าผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านอาจจะยังคิดว่า
มันยังไกลตัวเรา นะครับแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็คืบคลานเข้ามาหาเราโดยที่เราไม่รู้ตัว นะครับ งาน Metalex นี้เป็นโอกาสอันดี ที่ท่านจะได้มาเห็นว่าตอนนี้เทคโนโลยีมันไปทางไหนแล้วบ้าง นะครับ มีเทคโนโลยีไหนที่เหมาะครับครับอือฮึ
สมกับท่าน ท่านไม่จำเป็นจะต้องลงทุนเต็มรูปแบบไม่จำเป็น ท่านอาจจะเลือกลงทุนที่เหมาะสมกับขนาดของธุรกิจของท่านก็ได้นะครับ ครับ
เพราะฉะนั้น ในกลุ่มของผู้แสดงสินค้าของเรา
ก็พยายามที่จะนำสินค้าที่รองรับเทคโนโลยี สี่จุดศูนย์ มาร่วมแสดงกัน นะครับครับ
จริงๆแล้วในงานของเราเนี่ยมีหัวข้อสัมมนาทั้งหมดอยู่ สี่สิบแปด หัวข้อ นะครับ โอ้โห

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้
ตลอดระยะเวลา สี่ วันเนี่ยงานสัมมนาทั้ง สี่สิบแปด เวทีหัวข้อ
มีแนวโน้มยังไงบ้างมีความเสี่ยงยังไงมีโอกาสทางธุรกิจยังไงบ้าง
อาจารย์เกริ่นให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าทิศทางหรือว่าแนวโน้มที่อาจารย์บอกว่า
นอกจากเราจะได้ไปฟังในเวทีแล้ว เอาตรงนี้นิดหนึ่งครับว่าในแวดวงอุตสาหกรรมโลหะเนี่ย
เทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมอะไรที่ที่มาแรง และเราต้องจับตามองให้ ครับ
อุตสาหกรรมโลหะการของประเทศไทย เราเนี่ยต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็ จะอิงอยู่กับยานยนต์ ครับครับอือฮึ
ก็เป็นการผลิตยานยนต์ชิ้นส่วนยานยนต์ที่แวดล้อมอยู่กับ อุตสาหกรรมยานยนต์
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มาแรงที่สุดในเวลานี้ก็จะเป็นแขนกลหุ่นยนต์นะครับ
เป็นแขนกลหุ่นยนต์ที่ใช้ในการ ประกอบชิ้นส่วนต่างๆในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ
ในอดีตเนี่ยแขนกลเหล่านี้ก็จะทำงาน แยกต้องทำงานแยกกับมนุษย์ครับเพราะว่ามีความมีอันตราย
อาจจะฟาดไปโดนหรืออะไรได้ ก็จะไม่ต้องมีรั้วปกติจะมีรั้วกั้น
ซึ่งมีเทคโนโลยีที่ทำให้หุ่นยนต์สามารถรู้ตัวได้ว่าใกล้คนมากเกินไปแล้ว
สัมผัสคนแล้วมันจะหยุดมันจะมันจะลดความเบาแล้วก็หลบคนได้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี สี่จุดศูนย์ที่เอื้อให้อ่าหุ่นยนต์เหล่านี้ ครับ
รวมทั้งเครื่องจักรอื่นๆนะครับไม่ใช่หุ่นยนต์อย่างเดียว สามารถสื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้
ครับรวมทั้งส่งข้อมูลมายังมนุษย์ซึ่งเป็นผู้ควบคุมได้ด้วย

ผมเห็นงานแสดงพิเศษที่จะจัดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของหุ่นยนต์ด้วยในเวทีนี้
ซึ่งเราก็นำเอาหุ่นยนต์ที่เรียกได้ว่าเป็นที่สุดของโลก มานำเสนอมามาให้ท่านได้สัมผัสได้เห็นกันใกล้ๆนะครับครับ ครับ
ก็จะมีขนาดใหญ่มากนะครับตัวใหญ่กว่าคนเราอีก เป็นแขนแขนเดียวนะฮะแต่ใหญ่กว่าคนเรานะครับ อืมครับ
สามารถยืดแขนได้ยาว หก เมตร ยกรถได้ทั้งคัน โอ้โหครับ
ทำลายการผลิตกันอันนี้เป็นตัวอย่างที่๑
และที่สำคัญคือเขารองรับเทคโนโลยี สี่จุดศูนย์ เต็มรูปแบบ ครับ
ย่อมาให้คุณผู้ชมฟังตรงนี้หน่อยได้ไหมฮะมีอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็นเวทีที่เราเชิญผู้ทรงคุณวุฒิที่มีประสบการณ์ตรง นะครับรู้จักกับตัวเทคโนโลยีเป็นอย่างดีครับ
มาเล่าให้ฟังว่า มีประสบการณ์ยังไงบ้างนะครับแล้วคุยกันอย่างใกล้ชิดครับ
ก็จะมีผู้ฟังประมาณสักประมาณสี่สิบท่านได้อยู่กันอย่างใกล้ชิดแล้วก็สามารถพูดคุยโต้ตอบซักถามเจาะลึกกันได้เลย
ก็จะพูดถึงเรื่องของการพัฒนาบุคลากรรุ่นใหม่ เพื่อรองรับเทคโนโลยี สี่จุดศูนย์ โดยเฉพาะ ครับ
โอ้ก็เด็กเยาวชนก็สามารถเข้าไปรับฟังได้โอ้นี่คือสิ่งสำคัญมากย้ำวันเวลาสถานที่ในการจัดงานหน่อยฮะ
เริ่มงานตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึงหนึ่งทุ่ม ครับแล้วก็สถานที่สถานที่คือไบเทคบางนานะครับ ครับครับ
เราอยากจะเชิญชวนท่านใช้ เดินทางหลีกเลี่ยงการนำรถมาเองเพราะ ว่าการจราจรทางนั้นก็ติดขัดอยู่พอสมควรนะครับอา ครับ
แล้วก็สะดวกสบายด้วยไม่ต้องห่วงเรื่องการหาที่จอดรถกัน

รถไฟฟ้าสะดวกที่สุดนะครับแต่ยังไงก็ตามเราก็ยังมีจัดพื้นที่จอดรถสำรองเพิ่มให้อีกหนึ่ง
คือสะดวกสบายแน่อำนวยความสะดวกให้เพราะว่าคนไปร่วมงานแต่ละปีเป็นแสนนะฮะ

อาจารย์บอกว่าต้องไปลงทะเบียนในเว็บไซต์อาจารย์โปรโมทเว็บไซต์นิดหนึ่งครับ
เรื่องของการลงทะเบียนทำได้สองรูปแบบนะครับ
รูปแบบที่ หนึ่ง คือลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนวันงานนะครับ ครับ

รูปแบบที่ สอง คือมาลงทะเบียนที่หน้างานของเรา ครับ
ท่านจะลงด้วยมือถือก็ได้นะครับ

ตอบคำถามประมาณห้าหกข้อไปแล้วนะครับ
ว่าท่านอยู่ในวงอุตสาหกรรมไหนยังไง ครับ

ที่เราเก็บข้อมูลสะสมไว้เป็นเวลาเป็น สิบ ปี
เราก็จะวิเคราะห์ประมวลผลข้อมูลจากตรงนั้น
จับคู่ธุรกิจให้ท่าน แนะนำ โอ้โห

ให้ท่านดูกันเลยสิบรายเนี่ยท่านไม่ควรพลาด

ให้ท่านว่าสิบรายนี้ท่านท่านไปพบเถอะ

ผมเชื่อว่าหลายท่านอยากไปแล้วนะครับ
ก็ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ระดับอาเซียนนั่นเองนะครับ

เดี๋ยวจะย้ำวันเวลาให้นะฮะ

เรื่องราวดีแบบนี้ผมเลยนำมาฝากคุณผู้ชมครับ